ช่วงนี้มีเรื่องแปลกมาฝากเช่นเคย ใช่ค่ะคุณผู้ชมถ้าพูดถึงพรศักดิ์สองแสง
เชื่อว่าหลายคนรู้จักกันดีเขาเป็นนักร้องชื่อดังแต่ว่ามันเกิดเหตุการณ์ขึ้น
คือเขามีไร่อ้อยแล้วมีการไปขุดค้นพบโครงกระดูกและเครื่องใช้โบราณในไร่อ้อยของเขาที่จังหวัดน้องบัวลำพู
เนี่ยค่ะก็เลยต้องมีการกั้นพื้นที่กันเอาไว้เนี่ยเต็มเลยนะคะ
เป็นโครงกระดูกมนุษย์ กระดูกสัตว์ เศษหม้อ เศษไหแล้วก็อาวุธโบราณ มากมายเลยที่มารวมกองกันไว้ในมุมหนึ่งในไร่อ้อยของนายบุญเสาประจันตเสน
หรือที่ทุกคนรู้จักกันในชื่อพรศักดิ์สองแสงนักร้องชื่อดังระดับตำนานที่บ้านโคกกุงจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ
มาเป็นกระโหลกเลยเห็นไหมคุณ คือนายพรศักดิ์เล่านะคะว่าเขาได้ที่ดินผืนนี้มาเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน โอ้โห
ทีนี้ปรากฏว่าอยู่เนี่ยเขาเริ่มฝันแปลกๆเห็นเป็นวัดบ้างเห็นหมู่บ้านบ้างเห็นผู้คนบ้าง
แล้วเมื่อสองเดือนก่อนเนี่ยรู้สึกปวดหัวปวดเรื้อรังเลยปวดเป็นประจำเลยก็เลยไปปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ
ก็เล่าเรื่องราวให้ฟังทั้งหมดเจ้าคณะก็บอกว่าที่ดินตรงนี้อาจจะมีอะไรก็ได้นะ
เลยให้ฤษีป้อมนำลูกศิษย์มาจากจังหวัดสุรินทร์เลยค่ะไหนลองมาดูซิลองมาขุดขุดคุยคุยดูซิจะเจออะไรไหม
ก็เจอจริงคุณผู้ชมเนี่ยค่ะโครงกระดูกมนุษย์ถึงห้าร่างเลยนะ ห้าร่างค่ะ ห้าเลยเหรอฮะ
ก็เลยนำไปทำบุญที่วัด แล้วนายพรศักดิ์ก็บอกว่าเหมือนอาการปวดหัวเนี่ยมันจะดีขึ้น
ทีนี้ สี่ วันก่อนก็เลยมีการขุดหลุมกว้าง ห้า เมตร ยาว สิบห้า เมตร ลึกประมาณ สองถึงสาม เมตร
ก็เจออีกค่ะเจอหัวกระโหลกกระดูกมนุษย์กระดูกสัตว์หม้อดินหายโบราณหอกขวาน
ก็เลยรวบรวมทั้งหมดที่เจอเนี่ยนะมาประกอบพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้
นายพรศักดิ์ยังเล่าให้ฟังอีกด้วยนะคะว่าหลังจากขุดแล้วเขาก็ยังคงฝันประหลาดติดต่อกันถึงสามคืนเลย
คืนแรกเขาเห็นคนมาเตรียมพิธีมีการซ้อมฟ้อนรำร่ายรำกันต่างนานา
คืนต่อมาก็ฝันเห็นเหมือนการเตรียมงานค่ะแล้วคืนสุดท้ายฝันเห็นการจัดงาน
ก็เลยคิดว่าวิญญาณของผู้เสียชีวิตในบริเวณนี้เนี่ยคงจะดีใจที่มีคนไปขุดเจอตัวเขาสักที
ก็จะได้ไปผุดไปเกิดแล้วก็พ้นทุกข์
ประหลัดอำเภอเมืองหนองบัวลำพูนะคะก็เดินทางมาที่ไร่อ้อย
แล้วก็บอกนายพรศักดิ์บอกว่าหยุดขุดไว้ก่อนได้ไหม
ขอให้เจ้าหน้าที่ได้เข้ามาตรวจสอบซะก่อนว่าเป็นโครงกระดูก
เป็น ข้าวของเครื่องใช้จากยุคไหนโบราณขนาดไหน
เผื่อว่ามันจะเป็นหลักฐานสำคัญเป็นวัตถุโบราณชิ้นสำคัญ
ที่จะเก็บไว้ให้ลูกหลานดูได้ในเชิงประวัติศาสตร์